เครื่องประกอบสมณศักดิ์เบื้องหน้าพระโกรธของ
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่แสดงถึงพระเกียรติยศของ
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษครับ
หากมองเข้าไปในมุมหนึ่งของวัดบวรนิเวศวิหารจะเห็นตำหนักเพชรอาคารก่ออิฐถือปูน
โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมตะวันตกผสมลายไทยอย่างลงตัว ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้ที่ร่มรื่น
ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เนื่องจากเป็นตำหนักที่สร้างถวายแด่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า
กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
ในปัจจุบันนี้ยังเป็นสถานที่ประดิษฐานพระโกศพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ไทยรัฐทีวีได้รับความกรุณาจากพระโสพลคณาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ
สมณศักดิ์ที่พุทธศาสนิกชนหลายคนอาจจะยังไม่เคย
ทราบมาก่อนว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่แสดงถึงพระเกียรติยศ
จะเห็นกันทั่วไปก็เป็นพัด พัดประจำ ตำแหน่งของพระองค์ท่านนะอย่างเช่นจะเห็นว่า
เป็นพัดถ้าพูดง่ายๆก็เป็นพัดด้ามงา แล้วก็ใบพัดก็จะเป็นสีเหลืองทอง
ปลายของ องค์พัดก็เป็นงาแกะสลัก

พระสุพรรณบัตร ที่จารึกข้อความ เกี่ยว กับ การสถาปนาของพระองค์ท่าน อันนี้
จำเป็นต้องมี พระสุพรรณบัตรหลักฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ที่น้อยคนนักจะเคยได้เห็น
เป็นแผ่นทองคำรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
ที่จะลึกพระนามเฉพาะพระมหากษัตริย์
พระบรมราชวงศ์ชั้นเจ้าฟ้า
และสมเด็จพระสังฆราชเท่านั้น
ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นี้
ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดถึง ยี่สิบสาม ปี
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพัน
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้น
คณะสงฆ์เรามีสองฝ่าย
ฝ่ายพระมหานิกายและฝ่ายธรรมยุทธ์

มีพระองค์เดียวปกครองทั้ง สังฆมณฑล

แล้วก็ยังมีพัดแฉกงาประดับพลอย
ซึ่งเป็นพระพัดประจำตำแหน่ง
ของเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตโดยเฉพาะ
แล้วก็มีพัดรัตนาพร
ของรัชกาลที่เก้าชั้นที่หนึ่ง
ซึ่งถ้าคนทั่วไปก็ดูก็เหมือนกับเป็นพัดธรรมดา
แต่มีพระประมาภิไธยพปล.
ที่อยู่ส่วนกลางขององค์พัด
อันนี้นะสมเด็จสังฆราชทุกพระองค์
ก็จะได้รับพระราชทานถวายพัดรัตนาภรณ์

ในการทรงบัญชาคณะสงฆ์
ก็จะมีพระตาประจำตำแหน่ง
บรรจุหีบกำมะหยี่สีแดง
ดงามด้วยการแกะสลักจากงาช้าง
นอกจากนี้ยังมีเครื่องอัฐบริขาร
เครื่องใช้ที่จำเป็นแปดอย่างของพระภิกษุสงฆ์
สำหรับของสมเด็จพระสังฆราชนั้น

ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
ตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมา

เข้าใจในพระจริยวัตรที่เรียบง่าย

ของผู้ปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ไทย